ไปดูงานบุญที่นี่ เขาแห่อย่างยิ่งใหญ่แล้วบอกเลยนะว่าเออ
ถ้านาคไม่แกร่งพอบวชไม่ได้นะครับ

ไปไปบวชที่นี่เหรอ
ตายแล้วอย่าเลยครับ
กว่าจะได้บวชตับไตไส้พุงผงมารวมกองเป็นก้อนเดียวกันเลย
คุณดูดิโหตีรังกาเลย

โอ้โ ห คุณหมุน นาคอย่างนี้เลยเหรอ

มันเป็นประเพณีเขาที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
นี่คือม้าแห่นาค
ที่เพชรบุรีนะฮะเป็นประเพณีเก่าแก่แล้วล่ะคุณผู้ชมเชื่อกันว่าลูกหลานเมื่ออายุครบยี่สิบปีบริบูรณ์แล้วแต่นะจะมา
นั้นก็ได้ถ้ามีโอกาสจะไปบวชจริงๆมันแล้วแต่สะดวกนะฮะนี่เขามีการจัดประเพณีงานบวชพระเพื่อทดแทนคุณบิดามารดา
และนี่คือการสร้างม้าจำลองมาเพื่อทำการแห่นาค มา ค่ะ

นะ ส่วน พ่อนาค ก็ต้อง นาคก็ หมุนไปหมุนมา
ไม่งั้นล่วงลงมาอดบวชเลยนะครับ
ถ้าล่วงลงมาจากที่จะแห่เข้าโบสถ์
กลายเป็นว่าต้องแห่นาคเข้า โรงพยาบาลแทนนะฮะ ไป เออ
นั่นสิคะถึงต้องแข็งแกร่งมากทั้งกายและใจเลย
มันเหมือนเป็นการทดสอบว่านาคพร้อมแค่ไหน
สุดท้ายทุกงานทุกพิธีกรรมนาคก็ได้เข้าไปบวชนะจ๊ะ
ให้ดูกันแบบนี้นะเป็นประเพณีนะขอบคุณภาพนี้ด้วย